รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค
และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า
แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด

วิทยาลัยภาษีสถานการณ์จิตกรุงเทพฯได้รับโปรโลทิศที่ออกตามวันนี้
บี เค เค Story
เราจะพาทุกคนไปร่วมเป็นกำลังใจ
ฝ่าฤดูแล้งรับมือรอบด้านกับกรุงเทพมหานคร
ถ้าสว่างหมดแล้วน้ำก็จะแห้ง
ตอนน้ำแห้งนะไม่มีน้ำที่จะขึ้นไปทำนา
เพราะมีคนทำนามันมีปัญหาหลายอย่าง
คือว่าปัญหาน้ำไม่มีน้ำไม่มีก็หมดแล้วคนชาวนา
น้ำก็แห้งเนี่ยคลองเนี่ยนะพอหน้าแล้งน้ำก็น้อย
เรียกว่าขอดขอดคล้องเลย ไม่มีขึ้นนาเลย
ใครจะเชื่อล่ะครับ ว่ากรุงเทพมหานครก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบจากช่วงฤดูแล้งแบบนี้
เหมือนกับพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะในโซนฝั่งตะวันออกเขตลาดกระบัง หนองจอก มีนบุรี
คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร
ใช้น้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรครับ
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพมาแล้วนะฮะ
มาเจอกับผมบุ๊คสืบสกุลพันธ์ดีนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะรายการของเราเป็นรายการที่จะทำให้คุณผู้ชม
ได้รู้ถึงเรื่องเล่าดีของกรุงเทพมหานคร
เพราะมีเรื่องดีมากมายนะฮะมาบอกต่อกันนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมติดตามชมตลอดทั้งรายการเลย
แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ชมทั้งรายการนะ
เรามีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับทางรายการกันก่อนนะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลุ้นรับของรางวัล
นี่ฮะเป็นกระเป๋าผ้าสวยเท่ของรายการของเรานะครับ
รอเลยรอตอบคำถามท้ายรายการ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็รอลุ้นรับของรางวัล

เผื่อคุณผู้ชมคิดว่าข้อมูลของรายการเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์

หรืออยากจะบอกต่อให้คุณผู้ชมอีกหลายท่านได้รับชมกันนะครับ

หรือว่าช่องทางของไทยรัฐออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยนะฮะ
และที่สำคัญท่านสามารถที่จะลุ้นรับของรางวัล
เป็นกระเป๋าผ้ารักโลกจากทางรายการไปด้วยเลยนะฮะ
และแน่นอนฮะแม่น้ำคูคลองมีมากมายในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเรื่องของการบริหาร
จัดการให้กรุงเทพมหานครนั้นฝ่าฤดูแล้งไปได้นั้น เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนกรุง และแน่นอนหน่วยงานที่สำคัญคือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวติดตามทั้งรายการกับเรื่องของการฝ่าวิกฤตฤดูแล้งอย่างรอบด้านกับกรุงเทพกันครับ
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้เพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะฮะได้รับ

กรุงเทพมหานครนั้นจะฝ่าวิกฤตในช่วงฤดูแล้งไปได้อย่างไรนะฮะ
ดังนั้นช่วงนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านรองนรงเรืองศรีอยู่ในรายการกับคุณผู้ชมแล้วครับ

โอ้ โหและสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทางบ้านครับ
ครับวันนี้ครับต้องถามคำถามกับท่านรองปลัดคำถามแรกก่อนเลย
สำหรับเรื่องของฤดูแรงแบบนี้
กรุงเทพมหานครมีการเฝ้าระวังในภาพรวมยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะขอนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ น้ำโดยภาพรวมนะครับ ครับ
เพราะเราเนี่ยต้องเชื่อมโยงกับระบบใหญ่คือระบบของประเทศนะครับว่ามันมีการบริหารจัดการยังไงนะครับ ครับ
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีการประสาน ความร่วมมือกับ กรมชลประทานในการที่จะบริหารจัดการน้ำร่วมกัน
ซึ่งในช่วงฤดูแล้งเนี่ยทางกรมชลประทานเนี่ยก็จะมีการเก็บน้ำไว้ส่วนหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการที่หนึ่งรักษา ระบบนิเวศนะครับ
สองใช้สำหรับเรื่องของการอุปโภคบริโภค ใช้เรื่องของการอุตสาหกรรม ใช้เรื่องของการเกษตรต่างๆนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำที่กักเก็บในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะต้อง ให้สมดุลกัน นะครับครับ ครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับปริมาณน้ำที่ทางกรมชลประทานเนี่ยจะปล่อยลงมาโดยผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะมีคลองสาขาทางด้านตะวันออกทางด้านตะวันตกต่างๆคลองสาขาต่างๆเนี่ยด้านตะวันออกก็จะเข้ามาทางด้านพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก ซึ่งในการที่จะรักษาระบบนิเวศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีแผนที่ ครับ

ภาพของพื้นที่ลักษณะของ พื้นที่ต่างๆ การประกอบอาชีพ ความ เป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จะประกอบอาชีพลักษณะที่ต่างกัน อย่างพื้นที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยนะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาในส่วนนั้น และพื้นที่ฝั่งธนบุรีส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมฮะมีพื้นที่บางส่วนเนีครับครับ อาครับ่ยที่ติดกับทะเล ประมาณเกือบห้ากิโลอยู่ในพื้นที่เขตบางขุนเทียน นะครับอัน อ๋อครับครับ

ของการเกษตร เพราะ พื้นที่มีการเกษตรต้องประมาณ แสนสี่หมื่นไร่นะ ครับ ที่ทำเรื่องของการเกษตร เพาะปลูกเลี้ยงปลา ปลูกพืชไร่ นะครับ แล้วมีปศุสัตว์ด้วย ซึ่งสิ่งต่างๆเนี้ยมีความจำเป็นต้องใช้น้ำ นะครับ น้ำส่วนหนึ่งมาจากไหนอย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อตอนต้นว่าที่กรมชลประทานเขาบริหารจัดครับโอ้เยอะนะฮะ ครับครับการแล้วปล่อยมาทางด้านตะวันออก มาเข้าพื้นที่ด้านตะวันออก ก็คือฝั่งเนี้ยที่ผมเรียนไปนะครับ เราก็ต้องมาบริครับ

การบริหารจัดการคูคลองโดยเฉพาะการปรับปรุง
ทีนี้อยากถามแต่ละด้านแต่ละด้านครับท่าน

มีทั้งพื้นที่ในเมืองที่ต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค
คลองสายต่างก็มีมากมาย
ท่านแบ่งเรื่องของสถานการณ์การเฝ้าระวังเป็น หก ด้านยังไงบ้างฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยเรื่องของการเฝ้าระวังเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม ครับ
รองรับกับปัญหาที่เราเกิดขึ้น

ช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำน้อยปุ๊บ

จากด้านบนเนี่ยนะครับเป็นต้นน้ำ
มากลางน้ำกรุงเทพมหานครปลายน้ำ

ถ้าน้ำด้านบนเนี่ยมาน้อย

สิ่งนี้คือทางกรุงเทพมหานครบริหารจัดการยังไง
ริมคลองต่างๆ สาขาต่างๆ ที่เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไปทางพื้นที่ด้านตะวันออกและด้านตะวันตกเนี่ย
เราจะมีประตูระบายน้ำ สถานีสูบน้ำอยู่ตามจุดต่างๆครับ
แล้วเราก็ต้องเฝ้าระวังว่าวัดที่ความเค็มเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหม
ถ้าเกินมาตรฐานปุ๊บเราก็จะปิดประตู จนกว่าภาวะน้ำลงแล้วก็ปริมาณความเค็มลดลง ครับ
เราก็จะเปิดเพื่อให้น้ำเนี่ยเข้ามาในระบบคูคลอง ต่างๆ ครับ
นอกจากนี้เราก็ยังมีการประสานงานร่วมกับกรมชลประทาน การประปานครหลวง
เพื่อเขาต้องเอาน้ำที่ผลิตน้ำประปาด้วย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยการบริหารจัดการในจังหวะที่น้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เราก็จะช่วยกันสูบอัดขวางริมน้ำไปเลย
แล้วก็สูบอัดเพื่อไม่ให้ลิ่มนะลิ่มความเค็มมันขึ้นไป
พอช่วงจังหวะน้ำลงก็โอเคก็ปล่อยไป แล้วก็หยุดสูบอ่า ฮะ

และนอกจากนั้นเราก็ยังมีการแจ้งเตือนนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตรวจพบว่ามันมีความเค็มเกินค่ามาตรฐาน
ซึ่งมันอาจจะมีปัญหาต่อเรื่องการเพาะปลูกหรืออะไรเงี้ย
ไม่ควรที่จะเอาน้ำไปใช้เพราะจะทำให้พืชที่เราปลูกหรืออะไรต่างๆได้รับความเสียหาย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องการบริหารจัดการการแก้ปัญหาเรื่องความเค็ม
ส่วนที่สองที่เรามักจะพบในเรื่องของปัญหาก็คือเรื่องของระบบการรักษาคุณภาพน้ำในคลองเนี่ย
หรือระบบไหลเวียนน้ำ ไม่ดี
เกิดจากอะไรก็คือปริมาณน้ำปกติเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะครับ
ก็จะมีน้ำที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงจังหวะน้ำขึ้นหรือจังหวะน้ำที่ข้างบนมาแล้วเนี่ยมีเพียงพอที่จะ มีระดับต่างจากข้างใน
เราก็จะเปิดประตูน้ำทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในคูคลอง อ่าฮะ ไปละ
ไปไล่น้ำเสีย ไปไล่น้ำที่คุณภาพไม่ดีออกออกไปทางด้านล่าง ครับ ครับ
ก็จากด้านบนก็ไหลลงไปทางด้านล่าง
น้ำก็จะหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นการเพิ่มออกซิเจนในพื้นที่ด้วย มันก็จะดี ครับ
แต่พอช่วงหน้าแล้งน้ำด้านบนที่ปล่อยมาอย่างกรมชลเขาก็ต้องบริหารจัดการเขานะฮะว่าจะต้องปล่อยเท่าไหร่
มันก็เลยต้องอาศัยหนึ่งน้ำจาก กระบวนการที่ผ่านการบำบัดด้วยที่เรามีประมาณแปดแห่งเนี่ยโรงบำบัดน้ำเสียนะ ครับ
ก็วันหนึ่งก็แปดแสนกว่าๆลูกบาศก์เมตรต่อวัน ก็สรุปแล้วเราใช้น้ำที่อยู่ในพื้นที่ และน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดน้ำเสียส่วนที่เหลือออกมาลงไปในคูคลอง ก็จะช่วยกันรักษาระบบนิเวศ ครับ
ดังนั้นเมื่อกี้ท่านรองเนี่ยพูดถึงเรื่องของพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับพื้นที่ทางการเกษตรผมขออนุญาตเจาะลึกไปถึงพื้นที่ฝั่งตะวันออกตรงนี้หน่อย

ถึงตอนนี้แล้วนะฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ประสบกับภาวะอะไรหรือยังฮะหรือว่าอย่างที่ท่านรองบอกคือมีการป้องกันไว้เป็นอย่างดีตั้งแต่ปีที่แล้ว
น้ำก็คือในพื้นที่ด้านตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เรื่องของอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม หรือเรื่องของปศุสัตว์อะไรต่างๆครับ
เราแก้ปัญหายังไงในส่วนนี้ก็คือหนึ่งส่วนที่ระบบประปาไปไม่ถึง
เราก็มีการประสานแจ้งไปยังการประปานครหลวง ที่จะต้องจัดหาแท้งน้ำรถน้ำขนน้ำ
ไปช่วยพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำประปาไปไม่ถึง นะครับ หรือที่มีความเป็นต้องใช้ ในการที่จะอุปโภคบริโภคส่วนนี้ครับ
ก่อนที่หมดฤดูฝนปุ๊บเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่าต้องพบกับน้ำน้อยแน่ ก็คือเข้าหน้าแล้งครับ
เราก็ต้องทำทำนบเนี่ยตามแนวคลองแสนแสบ
ในพื้นที่หนองจอกเนี่ยจะอยู่ทั้งส่วนเหนือแสนแสบและส่วนที่ใต้แสนแสบ
เราก็ต้องไปปิดกั้นทำนบ ชะลอไว้
เพราะถ้าไม่ชะลอเนี่ยตามคลองเก้าสิบ

เราชะลอเพื่อจะเก็บน้ำเหมือนฝ่ายทดน้ำ
เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นหรือเพื่อให้ยกระดับน้ำ
เพื่อให้น้ำเข้าไปในพื้นที่คลองซอยต่างๆ
ในที่นาเทือกสวนต่างๆในพื้นที่
อันนี้ก็คือเป็นการสร้างทำนบที่จะเก็บกักน้ำในส่วนนี้
แล้วจากนั้นเราก็ยังมี บึงธรรมชาติ
หรือบึงที่เราพัฒนาเป็นแก้มลิงแล้วเนี่ย ครับ
ก็เอาน้ำในส่วนที่เราเก็บไว้ฤดูฝน
เนี่ยเอามาใช้ในการที่จะหมุนเวียน
หรือใช้ในเรื่องของ อุปโภคบริโภค
หรือเกษตรกรรมอะไรต่างๆในส่วนนี้ครับ
ครับท่านรองพูดถึงเรื่องของบึงและแก้มลิง

ตอนนี้มีเหมือนว่าพื้นที่แก้มลิงที่ทางกรุงเทพมหานคร
ไปขอความร่วมมือจากทั้งภาคประชาชนภาคเอกชน
ยังไงบ้างท่าน ครับก็
ส่วนนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการบริหารจัดการที่ดี
ไม่ว่าเป็นเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม
เรื่องของการแก้ไขปัญหาฤดูแล้งในช่วงที่น้ำน้อย ครับ
ส่วนหนึ่งเราก็ให้ทางสำนักงานเขตนะครับประสานไปทางภาคเอกชน
ที่มีบึงที่ว่างหรือที่จะบริจาคให้เราใช้
ในการที่จะมาพัฒนาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำน้อยในพื้นที่ต่างๆ
ก็มีฮะอย่างเช่นบึงสแกงามสามเดือน ครับ
หรือบึงมะขามเทศอะไรเงี้ยในพื้นที่ตะวันออกก็ได้ทำแล้ว
แล้วก็พัฒนาแล้วเชื่อมกับคลองพระราชดำริ

แล้วก็บึงอื่นที่อยู่ในแผนที่เราจะเดินการ
อยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าของ
แล้วก็อยู่ในระหว่างเงื่อนไขของ ข้อตกลงอะไรต่างๆ
ถ้า ลงตัวก็เราสามารถที่จะมาพัฒนาได้ครับ

ขนาดความจุต้อง ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร โอ้ครับ
นอกจากเป็นบึงสำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
และยังเป็นบึงในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศ
เรื่องของคุณภาพน้ำในพื้นที่
และยังเป็นเรื่องของกิจกรรมสันทนาการนะครับ
มีเรื่องการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ
ให้ประชาชนเนี่ยใช้สอยได้มากที่สุด อ่าฮะ
ออกกำลังกายเป็น ลานวิ่งเป็นทางวิ่ง ครับ ครับ

ชวนเที่ยวตรงนี้ด้วยสิฮะ ไหนๆคือพัฒนาเป็น พื้นที่ได้ฮะก็ อยากอยากให้ไปชมอยากให้

ครับ คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เรามีกิจกรรม
ให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกันด้วยนะฮะ
นี่กระเป๋าผ้าดีไซน์สวย
เก๋แบบนี้ของกรุงเทพมหานครนะครับ
พร้อมจะนำมามอบให้คุณผู้ชมเลยนะฮะ
อยู่หน้าจอเลยแล้วก็เตรียมเลยนะฮะ

ของรางวัลก็คือกระเป๋าผ้านี้ได้นะครับ

ของคนกรุงเทพมหานครก็อยากให้

รับชมรายการของเราได้รับกระเป๋าผ้า

เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะท่านรองประหลัดกรุงเทพมหานคร

เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพน้ำ

เมืองหลวงแห่งคูเมืองหลวงแห่งคลอง
ดังนั้นเรื่องของการบริหารจัดการคูคลอง

ท่านท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร

หล่อเลี้ยง เรื่องของการพัฒนา

เป็นเรื่องของการจราจรเรื่องการคมนาคม

ตรงนี้แล้วมันก็มีทั้งคลองสายหลัก

ครับของสายหลักก็ขึ้นอยู่กับสำนักการระบายน้ำ

ที่เหลือก็เป็นคลองสายรองที่อยู่ตามพื้นที่เขต ห้าสิบ เขต

การพัฒนาเนี่ยอย่างคลองสายหลักตอนนี้
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ย

เราที่จะพัฒนาต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นคลอง

อันนี้ก็มีแผนที่จะต้องดำเนินการอยู่ครับ

หนึ่งช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ

ตะวันออกเนี่ย เมื่อปี หกสอง หกสามเนี่ยก็มีการขุดลอกคลองไป ในพื้นที่หนองจอกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโล ครับ
ทำให้ปริมาณน้ำที่เราเก็บในช่วงฝนตกและมันสามารถที่จะเป็น สำรองไว้ในช่วงหน้าแล้งได้
อีก แสนหนึ่งจุดแปดล้านลูกบาศก์เมตรที่จะใช้ในพื้นที่ได้
ก็ถือว่าการขุดลอกคลองเนี่ยหนึ่งเพิ่มทำให้เพิ่มปริมาณน้ำเก็บกัก แล้วก็
เพิ่มคือความรู้สึกดีๆคุณภาพชีวิตที่จะดี

ท่านท่านรองปลัดอยากจะพูดอะไรกับประชาชนในความร่วมมือในการช่วยกันในการฝ่าวิกฤตช่วงฤดูแล้งแบบนี้ ก็คือฤดูแล้ง
ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมดูเรื่องของสำนักระบายน้ำครับ

ฝากช่วยกันดูแลนะครับทำรั้วทำเขตกั้นซะให้เรียบร้อย
ไม่ให้ใครมาทิ้งขยะ แล้วก็หมั่นไปดูไปตรวจสอบ ครับ
ถ้ามันลกล้างดูแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดอัคคีภัยได้
ก็ควรจะต้องช่วยกันนะครับในการเฝ้าระวังดูแล
แล้วก็ช่วยดูแลพวกที่ มาทิ้งขยะไม่ เป็นที่เป็นทางครับ
ไปทิ้งในที่ของสาธารณะมั่งอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งยังมีอยู่ ตรงนี้คืออยากจะฝากเลยครับอ่าฮะ
เลยทางเจ้าหน้าที่เขตเราก็เฝ้าระวังไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะมันมีหลายด้านเราจะมานั่งเฝ้าด้านเดียวก็ไม่ไหว
แต่จริงกรุงเทพมหานครก็ทำงาน ดูแลเต็มที่เหมือนกันนะ

ครับ บูรณาการความร่วมมือด้วยกันในส่วนนี้
มีส่วนร่วมในการที่ช่วยกันแก้ไขด้วยครับ
ครับและเรื่องของการใช้น้ำของภาคประชาชนล่ะฮะท่าน
ท่านท่านรองปลัดอยากจะบอกอะไรเรื่องการใช้น้ำบ้างฮะ

หนึ่งขอในช่วงที่ว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ
ก็อยากให้หนึ่ง ปรับแผนในการที่จะปลูกพืชนะครับ ครับ
เปลี่ยนไปพืชที่ใช้พืชที่ใช้น้ำน้อย
สองแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของคูคลองต่างๆ
อย่าให้ตื้นเขิน อย่าให้มีวัชพืชมากีดขวางทางน้ำ
อย่าให้มีใครมาลักลอบทิ้งขยะในคูคลองต่างๆ

หนึ่งนอกจากเป็นที่เก็บกักน้ำ

แล้วก็ช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยครับ
และก็ทั้งหมดทั้งมวลความร่วมมือสำคัญที่สุดคือ

แต่ว่าก็ถ้ามีคำถามครับว่า

ประสบเรื่องของปัญหาจากฤดูแรงช่วงนี้
จะสามารถติดต่อหรือว่าแจ้งยังไงได้บ้างครับท่าน
เรื่องแรกถ้าในฤดูแล้งและประสบปัญหาใน กรณีครับ
เกิดไฟไหม้ หญ้าไฟไหม้อะไรต่างๆครับ
ก็แจ้งไปที่ หนึ่งเก้าเก้า นะครับของสำนักป้องกันภัยครับ

ก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหน่วยดับเพลิงที่อยู่ในพื้นที่
เขาก็จะประสานงานในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้
ส่วนเรื่องของน้ำที่ขาดแคลนหรือน้ำปริมาณน้อย
ก็ประสานไปถึงที่สำนักการระบายน้ำก็ได้
เพื่อที่จะประสานต่อไปยังกรมชลประทาน
ในการที่จะเปิดระบายน้ำจากด้านบน
ผ่านคลองสิบสามเข้ามาคลองแสนแสบ

เพื่อที่น้ำจะได้กระจายลงไปในพื้นที่ได้นะครับ
สำนักการระบายน้ำก็แจ้งไปที่ศูนย์ก็ได้

ในช่วงฤดูแรงของกรุงเทพมหานคร

เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพนั่นเอง

มีวิธีการในการบริหารจัดการน้ำ

มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ

หรือว่าอยากแชร์ข้อความข้อมูลมา

เป็นกระเป๋าผ้ารักโลก

เรื่องที่เราต้องรักสิ่งแวดล้อมกันนะครับ

ที่เห็นอยู่หน้าจอทีวีตรงนี้ได้เลยนะฮะ

แล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กไว้หน่อยนะ
ฝ่าฤดูแรงกับกรุงเทพมหานคร

ในคนที่รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ

คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ
เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพได้
เวลาบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป